ที่อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการค่ะตำรวจไปพบศพผู้ชายคนหนึ่ง
อายุสักประมาณ แปดสิบแปด ปีนะคะ เสียชีวิตอยู่ในกระท่อมริมคลอง
คนที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าเจอตัวเงินตัวทองไปกัดกินศพ
แล้วสภาพศพเนี่ยมีร่องรอยของการถูกลากยาวเป็นเมตรเลยค่ะ
และที่สำคัญพบรอยเท้าของตัวเงินตัวทองเป็นจำนวนมากด้วยนะคะ
ตำรวจภูทรสาขลาตำบลบ้านคลองสวนอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
ได้รับแจ้งจากนายมานพเติมบุญกำนันประจำตำบล
บอกว่าไปเจอศพคนเสียชีวิตอยู่หน้ากระท่อมริมคลอง
ก็เลยเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นกระท่อมมุมหลังคายกพื้น
ติดคูคลองพบศพนายแพ่วกลิ่นเทียนอายุ แปดสิบแปด ปี
สภาพคือใส่กางเกงขากล้วยสีดำไม่ใส่เสื้อนะคะนอนคว่ำหน้า

อาจจะฟังดูโหดไปหน่อยคือลำตัวเนี่ย
ไส้ทะลักออกมากองกับพื้น แขนขาแยกออกจากกัน
แล้วก็มีร่องรอยการลากยาวประมาณสามเมตร มีรอยเท้าตัวเงินตัวทองด้วยนะคะ
อยู่เต็มพื้นที่เลยคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่น้อยกว่าสามวันจากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ก็เล่าว่า
ไม่เจอในแพ่วมาสองสามวันแล้วนะจนได้กลิ่นเหม็นเหมือนกับกลิ่นซากศพ
ก็เลยขึ้นจากเรือไปดูที่บริเวณกระท่อมพอเจอศพโอ้โหถึงขั้นตกใจ
เพราะว่ามีตัวเงินตัวทองยาวประมาณสักเกือบสองเมตรคุณผู้ชม
เป็นสิบตัวค่ะกำลังรุมกินซากศพอยู่
คนที่เจอเนี่ยเขาต้องหาไม้เข้าไปเพื่อไล่ตีนะไล่ตัวเงินตัวทองไป
นายประจวบกลิ่นเทียนลูกชายของนายแพ้วบอกว่า
พ่อได้ปลูกกระท่อมแล้วก็อยู่ในคลองแถวนี้เนี่ยนะคะ
มาเป็นสิบปีแล้วตัวลูกเนี่ยก็จะไปเยี่ยมพ่ออยู่บ่อย
จนสุดท้ายชาวบ้านไปบอกว่าอ้าวพ่อเสียชีวิตอยู่ในกระท่อม
ตำรวจก็เลยมอบศพให้ทางมูลนิธินำส่งสถาบันนิติเวศ
เพื่อชนะสูตรว่าถูกสัตว์กัดตายหรือถูกทำร้ายร่างกายหรือป่วยตาย
แล้วก็จะต้องมีการสรุปสาเหตุการเสียชีวิต
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ